ตามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่กันหน่อยนะคะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายตัวไปจากบ้านในจังหวัดมุกดาหาร
ก่อนที่จะถูกพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟ

ล่าสุดมีการชนะสูตรศพน้องเป็นรอบที่๒
แล้วที่โรงพยาบาลตำรวจก็พบร่องรอยที่อวัยวะเพศเนี่ยมีการถูก ล่วงละเมิด
แต่ยังไม่สามารถฟันทงได้นะคะว่าจะเป็นการข่มขืนหรือเปล่า

แต่ที่แน่ค่ะวันนี้รองพบตรลงพื้นที่
เพื่อคลี่คลายคดีนี้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ
โดยสำหรับผลชนสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยไปชนะสูตรกันที่โรงพยาบาลในอุบลราชธานี
บอกว่าไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกกระทำชำราว
พ่อแม่เนี่ยเกือบจะทำพิธีชาปนกิจอยู่แล้วแต่รู้สึกไม่สบายใจเลย
อยากจะขอชนะสูตรซ้ำอีกรอบผลจากโรงพยาบาลตำรวจก็คือ
มีบาดแผลที่อวัยวะเพศค่ะและมีร่องรอยทำร้ายร่างกายปรากฏบนตัวน้องด้วย
แต่ก็ยังระบุไม่ได้แน่ชัดนะคะว่าคือการข่มขืนหรือเปล่า
วันนี้พันตำรวจเอกสุริยานพกรีกำแหงสารวัตรใหญ่สภ.กกตูม
ให้ข้อมูลมานะคะว่าชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่แล้ว
เพื่อนำตัวบุคคลต้องสงสัยในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงมาสอบปากคำ
มีการเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้เปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่ปรากฏตัวของปรากฏบนตัวของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
เรื่องต้นก่อนหน้านี้ที่เรารายงานข่าวไปเนี่ยมีผู้ต้องสงสัยทั้งหมดแปดราย
แต่ว่าตอนนี้ชุดสืบสวนกระจายกันไปเพิ่มเติมอีกหลายชุด
ก็ยังไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่ชัดได้นะคะว่าจะมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มขึ้นมากี่รายค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางลงมาติดตามเร่งรัดคดีแล้วก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยตัวเองด้วยนะคะ
โดยเดินทางมาเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงค่ะ ซึ่งบรรยากาศที่บ้านของน้องชมพู่เนี่ย
ครอบครัวก็ได้นำร่างน้องชมพู่กลับมาจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
ถึงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้เองนายอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชา
พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าดีใจที่ทางรองพบตรเนี่ย
ลงมาติดตามคดีนี้ได้ด้วยตัวเองก็รู้สึกใจชื้นขึ้นว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้ในเร็ววันค่ะ
ถ้าไม่ติดขัดอะไร ทางตำรวจแม่จะปรึกษาตำรวจอีกทีค่ะว่า
ได้หลักฐานอะไรมากน้อยแค่ไหนจะปรึกษาท่านแล้วก็ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็จะพรุ่งนี้ค่ะ

ค่ะ ถ้าไม่ติดขัดใช่ไหมครับ ค่ะ

พอใจในผลตรวจของทางเจ้าหน้าที่ไหมครับ

ซึ่งจำกำหนดการเนี่ยนะคะรองผบตรพร้อม
ชุดสืบสวนส่วนกลางเนี่ยจะมาถึงบ้านน้องชมพู่ก็คือบ่ายสามโมง
ก็คือน่าจะไปถึงแล้วนะคะใช้เวลาตรวจจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งชั่วโมง
และจะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สภกกตูมท้องที่ที่เกิดเหตุค่ะ